ที่ผลการแข่งขันฟุตซอลไทยลีกกันหน่อยนะครับ
การท่าเรือเก็บสามคะแนนสำคัญได้สำเร็จนะครับ
ทำให้พวกเขานั้นตามจี้จ่าฝูงเหลือเพียงแค่สามแต้มครับ
ไปดูคู่นี้ครับสมุทรสาครในชุดสีขาวนะครับ
เปิดบ้านพบกับการท่าเรือทีมอันดับที่สองของตาราง
นัดนี้สุรพงศ์พลายอยู่วงกุศือของทีมเจ้าถิ่นส่งผู้เล่นชุดใหญ่ลงสนามเต็มอัตราศึกครับ
นำทีมมาโดยนัทพลรุนเหลืองขณะที่ทีมเยือน
อย่างการท่าเรือนะครับนำทีมมาโดยเลิศชายอิสราสุวิภากรนะครับ
เกมนั้นค่อนข้างอึดอัดครับทั้งสองทีมมีโอกาสบุกที่จะส่องถึงหน้าปากประตูด้วยกันทั้งคู่
แต่เกมนั้นยังคงเสมอที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ
สุดท้ายเดินทางมาถึงที่นาทีสามสิบเก้าครับ
รัติคุณโพลงฮิรันนะครับยิงประตูชัยลูกนี้ช่วยให้การท่าเรือครับ
แต่สุดท้ายเวลาไม่พอครับจบลงด้วยสกอร์นี้การท่าเรือก็เอาชนะไปได้
ตอนนี้เหลือการแข่งขันเพียงแค่แปดนัดเท่านั้นนะครับ
สถานการณ์ถ้ายังเป็นแบบนี้เกมนัดสุดท้ายวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม
สนุกแน่นอนครับเพราะว่าการท่าเรือจะเจอกับชนบุรี
ไปดูอีกคู่หนึ่งนะครับนนทบุรีครับในชุดสีส้มนะครับ
อันดับรองสุดท้ายเปิดบ้านพบกับมเกษมบัณฑิตในชุดสีเหลือง อันดับที่ ห้าครับ เกมจากวิกฤตเป็นโอกาสทันทีนะครับ
ออกสตาร์ทเกมไม่ถึงนาทีนะครับอนันตชัยปราบวงศาครับ
ซัดเต็มข้อเลยครับจังหวะนี้ช่วยให้มเกษมบัณฑิตออกนำอย่างรวดเร็วครับ

เป็นจัจจาอันวบัตนะครับก็ยิงให้กับทีมเยือนหนีห่างไปเป็นสองประตูต่อศูนย์
เจ้าบ้านไม่ยอมครับนาทีที่ สิบหก นะครับที่ด้านในยาเขียวก็ยิงให้กับนนทบุรีไล่มาเป็น หนึ่ง ประตูต่อ สอง
ก่อนจบครึ่งแรกนาทีเดียวนะครับ คนเดิมครับจัดจาทำประตูที่ สอง ในเกมนี้ให้กับมอเกษมบัณฑิต
นำในครึ่งแรก สาม ประตูต่อ หนึ่ง ครับ
มาในครึ่งหลังนะครับ จ้าจาอันบัวบัตรครับก็ยิงให้มอเกษมบัณฑิตทิ้งห่างไปถึง สี่ต่อ หนึ่ง และเป็นแฮตทริกของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้อีกด้วยนะครับ
อีกสี่นาทีถัดมาครับพัชรนันจินดาธรรมตามซ้ำจังหวะสองให้นนทบุรีไล่มาเป็นสองต่อ
แต่ว่าเกมก็แลกกันสนุกนาทีที่ ยี่สิบแปด อนันตชัยปราบวงศายิงไก่ลูกนี้ก็เป็นประตูที่ ห้า ครับ
มเกษมบัณฑิตนำห้าต่อสอง เจ้าบ้านก็ยังฮึดสู้นะครับชลวินโยกเข้าในแล้วก็ยิงลูกนี้
นทบุรีตามมาเป็นสามต่อห้าแต่ทำได้ดีที่สุดเพียงเท่านี้ครับ
จบเกมเกษมบัณฑิตชนะนนทบุรีไป ห้า ประตูต่อสาม เก็บเพิ่มเป็น สามสิบสี่ แต้มนะครับ
งสมุทรสาครขึ้นมาอยู่อันดับที่สี่ของตารางส่วนผลอีกหนึ่งคู่นะครับ
ไปแบบท่วมท้นห้าประตูต่อหนึ่งสถานการณ์ในตอนนี้นะครับ อันดับหนึ่งแน่นอนครับ